ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่นำทางให้ความสะดวกสบาย

เพราะว่าล่าสุดนี้ส่งอีกหนึ่งแอปพลิเคชันครับ
สามารถจะสรรหาร้านค้าต่างๆ และรับชมแบบ สามร้อยหกสิบ องศาได้อีกด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
ที่จะนำทุกคนเข้าไปชมคลังภาพขนาดย่อมแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
เพียงปลายนิ้วแม้จะยังไม่ได้ไปเยือน
ที่ช่วยให้นักช็อปได้ชมภาพภายในศูนย์การค้าอย่างใกล้ชิด
ในช่วงใกล้สิ้นปีที่เข้าสู่ฤดูช้อปปิ้งแล้ว
นักท่องเที่ยวจะได้สำรวจเส้นทางและสถานที่ต่าง
เพื่อการวางแผนเที่ยวชิมช็อปได้ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น
ทำ Indoor Street View ในประเทศไทยมันก็เลยช่วยทำให้นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยสนใจเขาสามารถตรวจสอบดูได้ก่อนว่า สภาพเป็นยังไงบ้างมีความน่าสนใจบรรยากาศน่ามาไหมสามารถเลือกมาได้

ผู้ประกอบการในไทยก็สามารถเผยแพร่ตัวเอง
ให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกรู้จักได้ดีขึ้น
ได้แก่กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ และเชียงราย
สถานที่ตามสถานที่ท่องเที่ยวห้างสรรพสินค้า
ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวรวบรวมคอลเลคชั่นกว่า สามร้อย ชุด
มีทั้งสถานที่ทางประวัติศาสตร์และสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติ
เรามีความต้องการจะช่วยสนับสนุนให้คอนเทนต์ของประเทศไทยเนี่ย

แสนกิโลเมตรในประเทศไทยแล้ว
แล้วก็จะเป็นสิ่งที่เราให้โฟกัสให้ความสำคัญอยู่เรื่อยครับ
ส่วนภาพบุคคลหรือทะเบียนรถยนต์ที่ติดมาก็เบลอภาพเรียบร้อยแล้วเช่นกัน
มั่นใจได้ว่าไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ใครแน่นอน